มาเริ่มต้นประเด็นหน้าหนึ่งกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมถือว่าเป็นฆาตกรรมสยองขวัญเขย่าเมืองปฐุม
ความคืบหน้าเรื่องนี้ก็เกาะติดมาตลอดนะคะ
กรณีที่ล่าสุดตำรวจก็สามารถรวบตัว
ผู้ต้องหาที่เป็นฆาตกรต่อเนื่อง สาม ศพที่ปทุมธานีนะคะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ โดยนายจิมมี่อายุ ยี่สิบ ปี สัญชาติพม่าเนี่ยถูกตำรวจสถานีตำรวจ
ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์พร้อมกับชุดสืบสวนไปรับตัวจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่ห้องสืบสวน
แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง
เข้าเก็บลายนิ้วมือของผู้ต้องหาอีกครั้งค่ะ
พร้อมกับได้ประสานพยานที่เห็นหน้าคนร้ายในวันที่เกิดเหตุ

นอกจากนี้ก็ยังได้นำรถจักรยานแบบผู้หญิงสีเทา
เบาะด้านท้ายเนี่ยมีตระก้าใส่ผลไม้สีน้ำเงินถูกมัดด้วยสายยางรัดของ
แล้วก็บริเวณตะกร้าหน้ารถมีป้ายคำว่าปลอดภัยไว้ก่อน
เป็นจักรยานที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดที่ผู้ต้องหาเนี่ยปั่นผ่านในวันที่เกิดเหตุ
โดยเจ้าหน้าที่ก็นำไปตรวจสอบนะคะ หลังจากการสอบสวนเสร็จแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติค่ะ
ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุของคนเก็บของเก่าที่ถูกฆ่าทั้งสามคนนะคะ
ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาไปเข้าห้องขังที่สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์

สำหรับผู้ต้องหาที่ถูกตำรวจสนบางซื่อจับตัวได้ช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
จับตัวได้ภายในซอยผนโยธิน แปดสิบทับหนึ่ง
แขวงจันเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

คนร้ายมีบาดแผลโดนขีดขวนทั่วร่างกาย
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารตรงกับภาพจากกล้องวงจรปิด
แต่ว่าผู้ต้องหาก็บอกนะคะบอกยอมรับว่าคนที่เห็นในวงจรปิดเป็นตนจริง
แต่ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่เคยฆ่าใคร
แล้วก็ไม่ใช่ฆาตกรที่ฆ่าคนเก็บของเก่าทั้งสามศพ
ซึ่งจากการสอบประวัตินายจิมมี่เนี่ยได้หลบหนีเข้ามาในประเทศไทย
ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็เมื่อวานนี้ตำรวจไปเจอนอนอยู่ที่เกาะกลางถนนที่พหลโยธินค่ะ
โดยมีการตรวจสอบคราบเลือดที่เปื้อนเสื้อบนในที่เปื้อนเสื้อของนายจิมมี่สวมใส่เนี่ย
พบว่าไม่ใช่เลือดของนายจิมมี่
แต่หลังจากนี้ก็มีการเก็บตัวอย่างค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเล็บเส้นผมกระพุงแก้มเพื่อไปส่งตรวจ ดี เอ็น เอ
แต่ก็ยังไงก็ตามนะคะมีการ มีการควบคุมตามหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือว่ากระทำโดยโหดร้าย
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วย
บอกว่ามีเด็กหกขวบเห็นขณะที่นายจิมมี่ลงมือสังหารเหยื่อรายแรก
แล้วก็มีประจักษ์พยานเห็นขณะที่ลงมือทุบมัดและหิ้วเหยื่อไปเชื่อด
ส่วนเหยื่อรายที่สองก็มีพยานเห็นนายจิมมี่อยู่ในพื้นที่
แต่ว่าไม่เห็นขณะที่ลงมือก่อเหตุ
สำหรับเหยื่อรายที่สามยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่ามีพยานพบเห็นหรือไม่ค่ะ
สำหรับเรื่องนี้นะคะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ก็ตั้งประเด็นการสอบสวนไว้ สาม ประเด็นหลัก
นั่นก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของการประสงค์ต่อทรัพย์
ส่วนประเด็นที่สองนั่นก็คือเรื่องของความต้องการทางเพศ
แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตเป็นประเด็นที่สามนะคะ
และหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการประสานให้ตำรวจที่ประเทศพม่ามาตรวจสอบประวัติ
คาดว่าน่าจะรู้ตัวตนของนายจิมมี่เร็วๆ
นี้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันต่อนะคะสำหรับคดีนี้ประเด็นนี้ค่ะ